นั่นก็คือวิธีการในการช่วยวัวตัวหนึ่ง
มันตกลงไปในบ่อน้ำกลางทุ่งนะฮะ
ช่วยกันยังไงให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
จับเออเดี๋ยวขึ้นขึ้นเออจับจับจับจับเข้ามัน แน่
ตกลงไปใช่ไหมช่วยกันยังไงดีนะ
จะคล้องเชือกแล้วดึงขึ้นมาก็
มันจะช่วยพยุงตัวของวัวตัวนี้ขึ้นมาไม่ไหวหรอก
ดังนั้นต้องนี่เลยอัดน้ำลงไป
อัดน้ำลงไปให้น้ำมันช่วยพยุงน้ำหนักของวัว

และชาวบ้านโนนสง่าตำบลเมืองใหม่อำเภอศรีบุญเรือง
หวัดหนองบัวลำพูช่วยกันดึงหุ้ยเล่หุ้ยฮึบฮึบฮึบ
วัวเพศเมียอายุประมาณสองปีน้ำหนักประมาณสี่ร้อยห้าสิบกิโลกรัม

ขึ้นมาจากบ่อคอนกรีตขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตร
แล้วก็ลึกหนึ่งเมตรคือลึกไม่มากหรอกนะฮะ

แต่ทีนี้เอาตัวมันขึ้นมายากเพราะวัวมันก็ตัวใหญ่ใช่ไหม
มันพัดตกลงไปหลังจากที่มันเดินเล็มย่าอยู่ในทุ่งนาแบบนี้

ขอบบ่อมันเสมอดินเลยนะฮะ
เจ้าของวัวต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยนะครับ

ใช้วิธีการในการทุบปากบ่อซีเมนเนี่ย

และพยายามใช้อุปกรณ์นานาชนิดช่วยกันคล้องตัวขึ้นมา

ตัดสินใจฮะใช้ภูมิปัญญานี่แหละครับ
เติมน้ำลงในบ่ออัดน้ำให้มันเต็ม
ต็มให้น้ำมันช่วยพยุงตัวของวัวขึ้นมา

ชาวบ้านที่ไปมุงส่งเสียงเฮลั่นด้วยความดีใจเลย
คนที่ดีใจที่สุดก็คือเจ้าของวัวแหละครับ
วัวก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยมันมาได้นะฮะ
แต่ว่าวัวเนี่ยคุณอ่อนล้าอ่อนแรงมากนะครับ